คุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงดึกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ต่อเนื่องถึงช่วงเช้า สิบสอง สิงหาคม
เกิดแรงระเบิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แรงระเบิดครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
เหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้เวลาผ่านไปหลังจากสิ้นเสียงระเบิดนานกว่า ยี่สิบ วัน
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคุมเข้มความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
เพื่อความมั่นใจของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณวัชรีดวงใสครับ นักท่องเที่ยวยังเดินทางไปพักผ่อนและตากอากาศที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังผ่านพ้นไป ยี่สิบ วันกับเหตุระเบิดช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ร้านค้าที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุหรือร้านในพื้นที่เริ่มมีลูกค้ามากเป็นปกติ หลังช่วง สองถึงสาม วันที่เกิดเหตุต้องปิดร้านเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ต่างจากร้านเจ๊เปี๊ยะร้านเก่าแก่ที่เปิด
มานานกว่า เจ็ดสิบ ปี และเป็นร้านขึ้นชื่อในพื้นที่ต้องปิดนาน สาม วัน
และเมื่อกลับมาเปิดร้านอีกครั้ง ก็มีลูกค้าลดน้อยลง
ต่างจากวันนี้ที่มีลูกค้าเข้าร้านอย่างต่อเนื่อง
วรรณพร วุฒิวิชนุวรรณ เจ้าของร้านบอกว่า
สาเหตุที่ต้องปิดร้านไม่ได้เพราะหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพียงแต่ต้องการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่เท่านั้น
เพราะจุดเกิดเหตุอยู่ห่างกับร้านประมาณหนึ่งร้อยเมตร

เพราะว่าก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยู่กันอย่างปกติแล้ว
ถ้าคนหัวหินอยู่จากปกติได้คน
คนที่อื่นก็น่าจะเข้ามาเที่ยวได้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าไม่มีอะไรจริงค่ะอยู่ได้
อยากให้เข้ามาเที่ยวกันเยอะเหมือนเดิม
เช่นเดียวกับสุวิทย์มีกรุณาเจ้าของร้านโกธิ
ที่เปิดมานานร่วม หกสิบ ปีบอกว่า
แม้เมืองหัวหินจะไม่เคยเกิดเหตุร้ายมาก่อน
แต่ครั้งนี้ไม่ได้สร้างความกังวลให้กับคนในพื้นที่

เพราะนักท่องเที่ยวที่ทราบข่าวก็ยังหวาดกลัว
นอกจากร้านอาหารที่มีนักท่องเที่ยวไปเช็คอินตามปกติแล้วนะคะ
ที่สถานีรถไฟหัวหินก็ยังมีผู้โดยสารมานั่งรอ
เพื่อที่จะเดินทางตามปกติค่ะ
มีแค่ช่วง สองถึงสาม วันหลังจากเกิดระเบิดเท่านั้น
ที่มีผู้โดยสารลดน้อยลงค่ะ
รถไฟจอดเทียบชานชาลารับผู้โดยสารตามปกติ
มีเงินสะพัดวันละ ห้าหมื่น บาท
ต่างจากช่วงเกิดระเบิดที่รายได้ลดลงวันละ หนึ่งหมื่น บาท
ขณะที่ทางสถานีได้คุมเข้มพื้นที่มากขึ้น
ประกอบกับมีกล้องวงจรปิดโดยรอบจำนวน สิบเจ็ด จุด
ทำให้สังเกตความผิดปกติได้ชัดเจน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้ชาวบ้าน
และเชื่อว่าไม่กระทบการท่องเที่ยว
ร้านค้าเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพ่อค้าแม่ค้า
ส่วนพื้นที่ทางเข้าออกทุกทางเนี่ยเป็นหน้าที่ของไฟ
ราชการนะครับตลอดจนเรามีชุดลาดตระเวนคอยดูในบริเวณหลังร้านนะครับหรือจุดอับต่างๆเนี่ยนะครับตลอดเวลา และเพิ่มเวลาการอยู่ในพื้นที่เนี่ยของเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มากขึ้น
เมืองหัวหินวันนี้ยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปตากอากาศและพักผ่อนหย่อนใจ
ไม่ต่างจากช่วงก่อนเกิดเหตุสะเทือนขวัญ
ชาวบ้านที่นี่ยังต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชมเสน่ห์ของสถานที่ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองตากอากาศของผู้ดีเก่า
และยังได้รับความนิยมอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยว
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน